รายเดอร์คนนี้ขี่จักรยานอยู่ดี
แล้วก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง

ชกโป้งก็ให้แล้วก็ขี่รถหนีไปครับ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่จับภาพรายเดอร์นะครับ

ออกมาทำงานที่ถนนคทาธร
หน้าธนาคารอาคารสงเคราะห์ราชบุรี

ขี่รถจักรยานยนต์มาเหมือนกันมาเทียบข้าง

แล้วขู่ซ้ำบอกเจอคราวหน้าอีก

พลนัทฤทธิ์ล้ำเลิศ

พี่เขาเล่าบอกว่าเรื่องเกิดขึ้น

ขณะขี่รถมานะฮะส่งอาหารตอนเที่ยง
ผู้ชายคนก่อเหตุอายุสี่สิบถึงสี่สิบห้าปีได้ครับ

เทียบเสร็จปั๊บต่อยเขาใส่เลยสองทีฮะ
เขาก็พยายามจะถามว่าพี่พี่มาทำร้ายผมทำไม

แว่นตากันแดดของพี่รายเดอร์ตกเลยอะ

ระหว่างนั้นมีพลเมืองดีเข้ามาช่วย
ชายคนก่อเหตุก็เลยขี่รถหนีไปยังไม่

คราวหน้ากูจะเล่นมึงอีกนั่น
เออเอาล่ะสิเอากับเขาสิครับคุณผู้ชมฮะ

พี่เขาชี้ให้ดูแผลแล้วก็ใบหน้านะครับ
แจ้งความไปแล้วที่สพเมืองราชบุรีครับ
ปกติจะเห็นแต่วัยรุ่นทำร้ายคนอายุเยอะหน่อย
อันนี้อายุตั้งสี่สิบกว่าแต่เล่นคนอายุยี่สิบห้า